สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทย
มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ฝนเหล่านี้นั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็จะตกแบบนี้ยาวนานแค่ไหน
วันนี้เราจะมาหาคำตอบพร้อมกันครับ
แต่ก่อนอื่นนั้นเรามาตรวจสอบสภาพอากาศล่าสุดจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีกันก่อนนะครับ
ตอนนี้พบว่าปัจจัยสำคัญอย่างมวลอากาศเย็น
ยังคงปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เป็นกำลังอ่อนเท่านั้น

ตอนนี้มีหนึ่งปัจจัยครับที่เข้ามาช่วยเติมเต็มความหนาวเย็นให้กับบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ซึ่งพัดปกคลุมตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่านะครับ

นำความหนาวเย็นมาเยือนทั้งพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
เช้าวันนี้หลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับได้สัมผัสกับอากาศหนาว
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
อุณหภูมินั้นเป็นเลขตัวเดียวในหลายพื้นที่
ตามยอดดอยยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด
เราดูจากกราฟิกตรงนี้จะสังเกตว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
พื้นที่สีน้ำเงินน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาวนั้นปกกลุ่มเป็นวงกว้าง
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนก็ยังคงได้สัมผัสอากาศเย็น

ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนั้น
สังเกตว่าจะมีพื้นที่สีเหลืองปรากฏอยู่
พื้นที่เหล่านี้คือบริเวณที่มีอากาศอุ่นนะครับ
ที่อุ่นขึ้นแบบนี้เพราะว่ามีความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมในบริเวณดังกล่าว และความชื้นเหล่านี้แหละครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่ทำให้ในบริเวณดังกล่าวนั้นมี
อย่างต่อเนื่องตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาความชื้นเหล่านี้นั้นเกิดจากสามปัจจัยหลักๆด้วยกันนะครับปัจจัยอย่างแรกก็คือกระแสลมที่พัดเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราครับก่อนหน้านี้เองเนี่ยนะครับกระแสลมที่นำเอาฝนมาตกในเมืองไทยของเรานั้น
เป็นกระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพัดปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
แต่ตอนนี้กระแสลมมีการเปลี่ยนทิศทาง
มีการพัดแล้วก็อ้อมแถวกัมพูชา
แล้วก็อ้อมเข้าบริเวณทางตอนล่างของพื้นที่ภาคกลาง
รวมถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างด้วย
นี่ถือว่าเป็นปัจจัยตัวสำคัญเลยทีเดียวที่ทำให้
บริเวณดังกล่าวตอนนี้มีความชื้นเพิ่มมากขึ้น
ชื้นที่มากแบบนี้จึงสามารถที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆ

คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับเป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูง
สูงจากพื้นดินประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเมตรนะครับ

ถือว่าเป็นหนึ่งบทบาทนะครับที่มีการเหนียวนำเอาความชื้นจากพื้นดินลอยตัวขึ้น
ในแนวดิ่งครับจนสามารถให้จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆเกิดขึ้นได้
ถ้าหากความชื้นมากเพียงพอก็จะสามารถกลายเป็นกลุ่มฝนตกได้
อย่างเช่นในบริเวณตอนกลางของประเทศณขณะนี้มีฝนตกลงมา
ส่วนปัจจัยสุดท้ายก็คือเรื่องของการอ่อนกำลังของ
่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นนะครับที่อ่อนกำลังลงตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
เปิดโอกาสให้ความชื้นจากทะเลนั้นสามารถที่จะเข้าไปเยือนบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของภาคกลาง
ตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณทางตอนล่างของภาคอีสานได้มากยิ่งขึ้นครับ
หลังจากนี้มีการคาดการณ์นะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ
จะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากประเทศจีนเป็นกำลังปานกลางครับ
แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณตอนบนของประเทศอีกครั้งหนึ่ง
แน่นอนครับช่วงแรกของการแผลลงมานั้นก็อาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับ
หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะค่อยๆเย็นลงแต่หนึ่งปัจจัยหนึ่งสัญญาณที่ยังคงทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้นยังคงหนาวเย็นต่อไปก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนี่แหละครับ
นี่คือหนึ่งปัจจัยที่ยังคงต้องจับตาต่อไปว่าจะเป็น กุญแจตัวสำคัญนะครับที่จะทำให้เจอทั้งอากาศหนาวเจอทั้งฝนในบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
นี่คือเรื่องราวของสภาพอากาศที่เรานำมาย้ำเตือนคุณผู้ชมสำหรับการใช้ชีวิตในระยะนี้

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ